ยังอยู่ที่เหตุสะเทือนขวัญครับคุณผู้ชมครับ
แต่เป็นที่อุบลรัชธานีผู้หญิงอายุยี่สิบหกปี
เธอถูกฆ่าเปลือยในสภาพเปลือย
แล้วก็รัดคอเสียชีวิตอยู่ในบ้านของเธอนั่นแหละฮะ คุณผู้ชม
แล้วก็หน้าบ้านเปิดเป็นร้านเกมนะครับแต่ปิดใน ในช่วงของโควิด สิบเก้า
ในห้องนอนนะครับของบ้านหลังนี้เนี่ยพบร่างของนางสาวอัญญารินศรีสด
หรือว่าน้องวิวน้องวิวอายุยี่สิบหกปีฮะนะครับนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
มีผ้าห่มคลุมปิดหน้าเอาไว้ สภาพศพนั้นมีสายชาร์จโทรศัพท์สีชมพู
รัดรอบลำคอใบหน้าม่วงคล้ำเสียชีวิตนะฮะประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้ว
ใกล้กันนะครับพบผ้าอนามัยใช้แล้วตกอยู่บนที่นอน
หนึ่งแผ่นคาดว่าจะเป็นของผู้ตายตรวจสอบรอบห้องที่เกิดเหตุพบข้าวของถูก
ค้นกระจัดกระจายมีโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินและเอกสารของนางสาวอัญรินหายไปครับ
นายยันยงหานบำราชอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพี่เขยของน้องวิว
เล่าบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่กันสี่คนฮะ
มีน้องวิวแม่น้องวิวภรรยาแล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะฮะ
โดยน้องวิวเนี่ยนอนอยู่ห้องนอนซ้ายมือของบ้านคนเดียว
ช่วงแปดโมงเช้านะครับภรรยาของเขาเนี่ยก็ลุกไปปลุกน้องวิว
บอกไปทำงานนะไปทำงานนะแต่เรียกเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยมาตามตามเขานะฮะให้ไปดูที่หน้าต่างห้องนอน
ซึ่งถูกเปิดเอาไว้ พอเปิดผ้าม่านเข้าไป
ไปเจอผ้าห่มคลุมน้องวิวอยู่ใจไม่ดีแล้วครับ
ปีนหน้าต่างเข้าไปก็เจอศพน้องวิวอย่างที่ผมเล่าไป
โดยร่างกายไม่ได้สวมเสื้อผ้าครับพอเห็นดังนั้นก็เรียกให้ภรรยากับแม่ของวิวเนี่ย
เข้ามาดูช่วยกันเอาเสื้อผ้ามาใส่ให้ก่อน
แล้วก็แจ้งตำรวจเพราะว่าไม่อยากให้ใครมาเห็นน้องเปลือยนะฮะ
นายยันยงเล่าต่อบอกว่าที่บ้านเนี่ยสงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของนายเอ
ในเอในนามสมมุติอายุยี่สิบเจ็ดเขาเป็นใคร
เขาเป็นพนักงานดูแลร้านเกมนี่แหละที่เริ่มมาจากการเป็นลูกค้าที่ร้าน
สนิทใจไว้ใจกันใช่ไหมก็บอกอะเข้ามาดูร้านเกมก็ได้นะครับ
แต่มาเจอช่วงโควิดนะฮะ จริงก็ไม่ได้ให้ออกจากงานนะ
ให้พักอาศัยอยู่ที่ร้านมาประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้ว
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนายเอก็หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ของที่บ้าน
แล้วก็ของใช้ส่วนตัวก็หายไปด้วย
ขณะที่กล้องวงจรปิดถูกถอดปลั๊กหันหน้าหนีไปทางอื่นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับบ้านก็ส่งร่างของน้องวิวนะครับ
ไปชนะสูตรว่าถูกล่วงละเมิดด้วยหรือไม่ฮะ ที่มอเตอร์ไซค์ให้ไว้ใช้ตอนกลาง
ไม่เห็นของเสื้อโพงเสื้อผ้ากระเป๋าก็ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นทุกอย่างที่เป็นของเขาเลย คือเขามีความชอบพอกับผู้ตาย ก็ ก็แค่ชอบมั้งครับเพราะว่าเห็นเคยขอเฟซขออะไรกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ สนใจอะไรกันอย่างนี้นะครับน้องก็ไม่ได้สนใจอะไรกัน เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
อุบลรัชธานีก็เก็บคราบเลือดลอยนิ้วมือแฝงนะครับ
ส่วนชุดสืบสวนก็จะ จัดชุดติดตามไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็เส้นทางที่คิดว่า คนร้ายเนี่ยจะหลบหนีไปนะครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะฮะจะออกกดดันนะครับ
ตามบ้านเพื่อนสนิทของผู้ต้องสงสัยครับ